ทุกผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เชื่อว่าท่านดูแล้วท่านก็ต้องยิ้มได้เหมือนกัน
แม้จะมีคนบาดเจ็บนะฮะค่ะดูก่อนนะฮะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยไปช่วยกันมีผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ
เขาอยู่ที่บุรีรำค่ะนะครับรถไถคันนี้เนี่ย
ตรงส่วนของเพรารถเนี่ยจะเชื่อมกับเครื่องหยอดข้าว
จังหวะทำงานอยู่เนี่ยนิ้วไปติด
นี่นะฮะกู้ภัยต้องมาช่วยกันนะครับบ้านอยู่ที่
ตำบลโนนสุวรรณอำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรำนะครับ
นายสุวัสดิ์นามมงคลอายุสี่สิบเจ็ดปีเดี๋ยวดูตอนช่วยเหลือกันหน่อยนะฮะ
นี่ครับ เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องใช้ เครื่องตัดถ่างต่างๆเนี่ยมาตัดนะฮะ แล้วก็เอานิ้วที่ติดกับเฟืองเครื่องหยอดข้าวของนายสุวัฒน์เนี่ยออกมาได้ใช้เวลาอยู่สักยี่สิบนาที แต่โอ้โห คือนิ้วชี้ขวานี่แตกละเอียดนะ ฮะต้ออืม ค่ะ งรีบพาส่งโรงพยาบาลแต่
ผู้ชมครับ คือคนเจ็บเนี่ยนายสุวัสดิ์เนี่ยบอกว่านี่โชคดีผมเป็นแค่นิ้วนะนี่คือลูกชายผมอายุสี่ขวบ ถ้าไม่ได้ลูกชายเนี่ยอายุสี่ขวบคนนี้เนี่ยเผลอๆไปทั้งแขน

ทำไมรู้ไหมฮะทุกผู้ชมครับเพราะว่านี่ฮะตอนที่เครื่องทำงานอยู่เนี่ยแล้วรถไถทำงานกับเครื่องหยอดข้าวนะแล้วนิ้วไปติดเนี่ยต้องตะโกนไม่มีใครอยู่เลยตะโกนบอกลูกลูกไปดับเครื่องรถไถให้พ่อหน่อย
แล้วหนูน้อยวัยสี่ขวบต้องปีนขึ้นไปรถคันเบลอเลย

หนูบอกน้องบอกนี่ผมก็ขึ้นไปอย่างนี้ครับพ่อแขนติดอยู่ พ่อตะโกนบอกดับเครื่องรถไถให้พ่อหน่อย

ต้องพูดแบบนี้เลยดีกว่า ใช่ฮะ
พ่อบอกว่าไม่อย่างนั้นแขนไม่รู้จะหลุดติดไปกับเครื่องหรือเปล่าด้วยซ้ำ

พ่อบอกว่าโอ้โหตอนนั้นเนี่ยตะโกนบอกลูกปิดเครื่องให้พ่อหน่อย
ปิดรถให้พ่อหน่อยนี่ให้ทำกี่รอบน้องก็ทำจนแบบ
คือคุ้นชิน คงจะเห็นพ่อปีนขึ้นไปแบบนี้
แล้วไปเปิดสวิตช์กุญแจแบบนี้นี่ภาพล่าสุดวันนี้นะฮะ
นี่ฮะ คือนายสุวัสดิ์เนี่ยบอกตอนนั้นบอกลูกบอกปิดเครื่องให้พ่อหน่อยลูก

น้องกล้าปีนขึ้นไปแล้วก็ดับเครื่องรถนะฮะ

คือนิ้วก็ติดอะนิ้วก็แตกละเอียดอะนะนิ้วชี้ขวา
แต่ก็ยังโชคดีที่เป็นแค่นี้ครับคุณพ่อบอก
เดินไปปิดเครื่องยังไงครับ ไหนไปไงทำให้พี่ดูหน่อย น้องก็ปีนเลยเหรอ ไหนปิดยังไงลูก ปิดยังไงครับ อืมให้ดับเครื่องพ่อบอกว่ายังไง พ่อร้องไหมครับ
พ่อร้องเสียงดังไหมครับ ไม่ดังแล้วพ่อบอกว่ายังไงครับ
ดับเครื่องให้หน่อยเหรอครับ นี่ฮะน้องกล้าบอกพ่อร้อง
พ่อบอกดับเครื่องให้หน่อย น้องก็ขึ้นเลย ค่ะ
ดับเครื่องเลยคุณพ่อบอกโอ้โหถ้าไม่ได้ลูกชายคนนี้เนี่ย
ป่านี้ถ้าเครื่องยังไม่ดับเครื่องมันก็ทำงานอยู่เรื่อย ใช่
จากติดแค่นิ้วเนี่ยจะดูดไปทั้งแขน เผลอแขนหลุดไปแล้ว
มานี้นะฮะทุกผู้ชมครับล่าสุดเราได้คุยกับคุณแม่ของน้องกล้านะครับ
ภรรยาของนายสุวัสดิ์ที่เจ็บนะฮะบอกว่าตอนนี้หมอทำการต่อนิ้วชี้
ตกลงเป็นนิ้วชี้ด้านซ้ายนะ นิ้วชี้ซ้ายให้กับนายสุวัสดิ์สามีแล้ว
แต่ต้องรอว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะต่อกันติดไหมนะหากไม่ติด
ก็ต้องทำการตัดนิ้วออกนะฮะที่ภรรยาบอกนะครับ
ตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลนะครับ ส่วนน้องกล้าเนี่ย
ทำไมถึงขึ้นไปเปิดปิดเครื่องรถได้แบบนี้นะครับ
แม่บอกว่าน้องกล้าชอบนั่งรถไถนาไปกับพ่อเวลาพ่อ
ไปไหนเนี่ยไปทำงงทำงานเนี่ยจะไปด้วย อ่า อ๋อแล้วจำได้
จะรู้เลยว่าจุดไหนคือจุดที่เปิดปิดสวิตช์กุญแจของรถไถ
แต่ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์นะฮะที่ภรรยาของคนเจ็บบอกนะฮะ
ว่าก็คงต้องป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับ
ส่วนกู้ภัยที่ไปช่วยเนี่ยบอกว่าจากสภาพเครื่องหยอดข้าวที่เห็นเนี่ย
มันเป็นลักษณะเกลียวม้วนเข้าไปข้างใน
หากไม่มีใครหยุดเครื่องเนี่ยแกนเหล็กมันจะดูดคือดูดสิ่งของเข้าไปด้านใน
จากนิ้วที่ติดเนี่ยยังไงเนี่ยไปข้อมือแน่
ข้อมือแล้วมันดึงต่อไปแขนแน่ โอ้โห
นี่ฮะที่กู้ภัยที่ไปช่วยบอกอะจากแขนนะคุณเขมสอน
มันไปข้อศอกแน่ ถูกต้องคือมันดึงไปเรื่อย
แล้วไปยันหัวไหล่อะ เพราะฉะนั้นน้องกล้าโอ้โห ช่วยชีวิต พ่อจริง คือช่วยชีวิต จริง
เพราะไม่อย่างนั้นอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตอันนี้คือกู้ภัยบอกนะถูกต้องครับ
ก็ขอให้คุณหมอช่วยต่อนิ้วให้สำเร็จกันแล้วกันนะฮะ